เข้าใจไหม

จากธนาคารกรุงเทพ

เอ้าทำไมเสียงหอบแฮกอย่างนั้นนะคะคุณค่ะ

เดินเข้ามาฉายตลอดสายตลอด

นั่งคุยคุยพี่ม้าเมาส์เรื่องมาริยาอยู่ไงเมื่อกี้

เดี๋ยวมาดูว่าเบอร์สวยที่พี่หนุ่มว่าเนี่ย
มันจะเป็นเลขอะไรราคาเป็นยังไงบ้าง
จริงผมว่าดื่มกันขนาดนี้น้ำสิงมาจ้างเป็นพรีเซนเตอร์เลยก็ได้
พยายามอยู่ใช่ไหมเขามาเขาบอกมีอายุแล้วไม่เอา
กินได้ดิมีต้องกินเพื่อสุขภาพ
เรามาคุยเรื่องนี้เบอร์สวยธรรมดาเชื่อไหมว่าเบอร์สวยเนี่ย
มันมีมูลค่าน่าจะคิดว่าหลักเท่าไหร่

มันเกิดขึ้นประมาณสักปีนี้นะฮะใน
ในครั้งแรกนั้นเบอร์สูงสุดเนี่ยแปดล้าน
ของปีนี้นะฮะเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับ
คือทางกศชได้มีการเปิดประมูลเบอร์มือถือเลขสวยนะครับ

เป็นเงินสองร้อยล้าน อืม
เบอร์โทรศัพท์นะฮะรวมแล้วสองร้อยล้านนะ
กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมนะฮะแห่งชาติกสทชเนี่ย

เมื่อวานนี้ทางผู้สื่อข่าวได้มีการรายงาน
ว่ากศธชจัดประมูลหมายเลขโทรศัพท์เคลื่อนที่เลขสวยเนี่ยนะครับ
ครั้งที่สามจำนวนเก้าสิบห้าหมายเลข
ซึ่งในการโปรโมทนะฮะได้มีการเชิญชวนผู้เข้าสนใจ
เขาไม่ให้เราพูดเรื่องโชคลาภแล้วทำไมถึงอันนี้ ไม่ใช่ ไม่ใช่โชคลาภแบบนั้นหมายถึงเลขมงคลไงชีวิตจะได้ราบรื่นอะไรแบบ อันนี้เอาเป็นเลข มงคล เก้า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

ทำราคาได้สูงสุดนะครับผู้ชนะประมูลเนี่ย
สี่ล้านห้าแสนนะฮะ ส่วนกลุ่ม หก ตัวเหมือนนะฮะราคาตั้งแต่ ห้าแสน บาทขึ้นไปมีผู้เสนอ

ศูนย์ เก้า เก้า หก เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า สูงสุดอยู่ที่ สามล้านหนึ่งหมื่นห้าพัน บาท
โดยเป็นเลขหมายที่มีการแข่งขันเสนอราคาประมูลสูงสุดถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ครั้ง
นะครับถึงจะได้เคาะกันมาเขาว่าอย่างนั้นนะแล้วก็มีการอ่า

ติดกันสองชุดตั้งแต่ ห้าแสน บาทมีผู้เสนอราคาเลขหมาย ศูนย์ เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า ห้า ห้า ห้า ห้า สูงสุดในราคา หนึ่งล้านห้าแสนสามหมื่น บาท แต่อันนี้ยังไม่ค่อยพีค ไอ้ที่ พีคเนี่ยนะครับคือผู้สื่อข่าว อืม อืม อ๋อ ยังไม่ พีค
มีการบอกนะครับว่าการประมูลเลขหมายเนี่ยนะครับเป็นเลขสวย สาม ครั้งในรอบปี สองพันห้าร้อย

คุณผู้ชมมีเลขหมายนะฮะ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า เก้า ราคาสูง
สุดอยู่ที่แปดล้านกับสองหมื่นบาท
เนี่ยหกสิบสามครั้ง ที่นึกว่ามีคนอยากได้ต้องแข่งประมูลสู้กัน เลขแบบนี้
ก็ได้ สองปียังจำไม่ได้ ไม่ได้ จำได้ นิสัยไม่ดี จำได้จำเลขรถตัวเองได้ไหม อายุล่ะ
นะฮะก็ถือว่าแบบนะเป็นเลข ก็แล้วแต่บางคนก็เป็นเป็นเออบางทีอาจจะใช้เลขนี้แล้วรู้สึกว่าแบบ
พลังมี power ในตัวเองก็ได้ก็เป็นไปได้ ก็แค่นั้นประมาณ
ห้าเปอร์เซ็นต์ฉันว่า อะแน่นอนค่ะถ้าเราไม่พูดถึงเรื่องนี้ก็คงจะไม่ได้ ค่ะคุณแม่
ซึ่งก็มาริยาของเราซึ่งทุกคนรักเธอมากเลยนะ
แล้วก็เชียร์เธอมากเลยก็ติด
คนสุดท้ายเราต้องเชียร์สิคะก็ประเทศเราเราก็ต้องเชียร์สิคะ
ตอนตั้งแต่เริ่ม สิบหก คนสุดท้ายที่เข้ารอบแรกนะ สิบหก คนสุดท้ายนะฮะ
เราจะเห็นว่ามีประเทศไทยถูกเรียกเป็นอันดับแรกเลย
แล้วก็มีศรีลังกามีกาน่าแอฟริกาใต้สเปนไอแลนด์โคเอเชีย
สหราชอาณาจักรโคลัมเบีย สหรัฐอเมริกา บราซิล แคนาดา ฟิลิปปินส์ เวเนซุเอลา
จะไม้ก้าและจีน ซึ่งจีนนี่ได้มาอย่างงง นี่เธอดูสิเธอแบบ ตัวกระทัดรัดนะไม่ได้สูง มาก ด้วย อ่าเขาไม่ ได้สูง มาก
ใช่ไหมกำลังงามอยู่ทีเดียวเชียว
คนที่หอมแก้มนี่คือคนซ้อมเดินนะซ้อมเดินให้นางงามเออใหญ่ใหญ่คนสีผิวอะ
แต่นางก็สวยนะ แต่นี้มงกุฎก็เป็นของมิกิโมโต้กลับมาใหม่
เพราะว่าคนเรียกร้องว่าสมควรจะเป็นมงกุฎมิกิโมโต้

มิกุโมโต้เป็นเป็นเป็นเป็นเป็นมุกไงมุกมุกมิกิโมโต้เป็นคนออกแบบอันนี้
แล้วก็เธอเห็นดีไหมดูมุกสิเม็ดบัลเล่

เป็นของเขาแต่ว่าพอถึงหมดปีก็ต้องเอามาคืนเขานะ

ก็คือให้ไปต่อกับคน
ก็ไม่ได้ให้แต่เขาให้อันจำลองไป

ก็ให้อันเป็นจำลอง

คืออันจริงเนี่ยนะเป็นเพชรเป็นอะไรจริงเนี่ยนะ

นะตอนสมัยที่ปุ๋ยได้นะนางใส่อย่างนี้ใช่ไหม
มีคนจะไปจับนะเพราะว่ารู้สึกจะไปถ่ายโฆษณาจับ

มาริยาก็นี่ไงติดหนึ่งในห้าเลยทันที

เป็นเรื่องที่เกินความคาดหมายไหมที่เข้าไปหนึ่งในห้า
ไม่น่าจะเกินความคาดหมายแต่ถ้าสำหรับพี่แล้วเนี่ย
พี่พี่พูดไว้ตรงนึงว่า
พอสิบหกคนพี่รุนว่าได้แน่
แล้วพี่ก็บอกเลยนะว่าในหนึ่งในสิบคนก็ต้องได้
เพราะว่าพี่เนี่ยเสียดายสเปนกับเม็กซิโก

พี่ยังงงอยู่เลยสเปนกับเม็กซิโกหลุดไปได้ยังไง

ทำไมคิดว่ามาริยาไม่ได้
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะที่ที่มันเป็นรูปแบบที่มีมาทั้งหมดหกสิบปี
มันมีมาหกสิบปีนี้มันแข็งแรงมากนะ

เทิร์นความงามเขาก็คือต้องสวยแบบนางงามจักรวาล

ไม่ว่ากี่ปีกี่ปีกี่ปีมันจะสวยแบบแบบ
อย่างนี้สวยแบบเวเนซูเอล่า
แบบโคลัมเบีย

รูปร่าง สูงไม่สูงนี่นะ แต่ว่าต้องเป๊ะ

ถ้าไม่ได้สูงมากเนี่ยต้องสมส่วน
สมส่วนคือมีอกมีเอวมีสะโพก

แล้วเธอดูคนปีที่แล้วที่ฝรั่งเศสสิ

แต่สวยจริงนะข้างหลัง เห็นไหมแพทเทิร์นเดียวกันไหม
ที่ฉันบอกไงปีที่แล้วบอกว่าอย่าลืมมอง

คือไม่ใช่ผอมเกินไปถูกไหมคุณ

ซึ่งดิฉันนะเออก็แบบว่า

อย่างนี้ใช่ไหมไม่ต้อง เนี่ยเขาคุยกับเพื่อนเขา

พอสิบหกคนปุ๊บดิฉันบอกอย่างนี้เลย

ในเวลานั้นยัง เลย สวยมากคืออะไรคะอ๋อใช่

คุณค่ะบางทีก็พิมพ์ตกบ้างบางทีในไลน์
เข้าใจไหมคือแบบคือแบบว่าฉันบอก

เอามาให้ผมดูเลยตรงนี้เลยนี่เลย
ใครดูนะมึงคนนี้เขาบอกเลยคนนี้
หรือว่าความฉลาดหรือว่าการพูดภาษาอังกฤษหรืออะไรอย่างนี้

มันจะต้องแบบสวยอย่างนี้คือหน้าต้องเป็นอย่างนี้
ผมนางงามก็ต้องเป็นอย่างนี้แบบโตอย่างนี้ใช่ไหม

ฟันอย่างขาวอย่างนี้เหงือกสีชมพูอย่างนี้
แล้วก็รูปร่างก็ต้องมีคือผอมแต่ว่าต้องมีอก
เวลาหันหลังใส่ชุดลาตีนี่สะโพกบาน

มาริยารูปร่างผอมไปหรือไม่มีเอวไม่มีสะโพกอะ
รูปร่างเป็นนางแบบรูปร่างตรง

คือหมายความว่ามันแล้วแต่ตามเนื้อผ้าของคนที่เขาอยู่กัน
ไม่ใช่เราต้องพูดตามเนื้อภาค
ไม่ใช่ คืออย่างนี้นะ ไม่ใช่หนุ่มต้องฟังนะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น จะเป็นลมไปแรงไหม

เวลามีคนที่ไม่รู้เนี่ยมาถามว่าอะไรทำไมยังไง
ดังนั้นเราก็ต้องศึกษาสิว่าในเวทีของเขาเขาต้องการอะไรยังไงแบบไหน
เราก็จะต้องหาคนที่ใช่แบบนี้เป็นแพทเทิร์นของเขาเนี่ยอะไรยังไงแบบไหนทั้งหมดเนี่ย
ให้เขาเห็นแล้วบอกว่าเขาจึงเลือกเธอเข้าใจไหม
คำถามคำถามเป็นไง
คำถามเนี่ยเราต้องเอาอย่างนี้ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่เขารณรงค์เกี่ยวกับเรื่องของสิทธิสตรี
เราลืมไปใช่ป่ะเธอก็ไม่รู้ใช่ไหมว่าในแต่ละปีปีปุ๋ยเนี่ยเขาลนลงเกี่ยวกับเรื่องของเด็ก
ดังนั้นปุ๋ยเนี่ยไปตอบคำถามเกี่ยวกับมูลนิธิเด็กปุ๋ยรักเด็กมันก็ตรงใช่ไหม
อันนี้เนี่ยคือสิทธิสตรีปีที่แล้วไม่รู้เรื่องอะไรจำไม่ได้จำไม่ได้ล่ะปีที่แล้วไม่รู้เรื่องอะไร
ดังนั้นเนี่ยเวลาตอบคำถามเนี่ยเขาจะถามอะไรมาก็แล้วแต่จะถามอะไรที่มันดูแบบกว้างไป
หรือว่าอะไรที่มันดูยากไป คุณดึงให้ได้ให้มาในเรื่องของสิทธิสตรีให้ได้
จะทำอะไรให้กับประเทศของเธอได้อะไรอย่างเงี้ยนางตอบบอกว่าฉันเนี่ยอยากจะรณรงค์ให้สิทธิ ค่าแรงของผู้หญิงเนี่ย
เท่ากับค่าแรงของผู้ชาย อันนี้คือตรงไหมล่ะตามสิทธิสตรี ตรงเลยเข้าใจไหมล่ะ อ่าก็เนี่ย ตามสิทธิสตรีตรงเลย
ชุดตอนนี้ได้รับการวิภาควิจารณ์เยอะมาก

ชุดไม่ใช่ว่าไม่สวยนะชุดที่อาซาว่าทำเนี่ยสวยมาก
ว่าเขาก็ชอบชุดที่เป็นแบบอเมริกันเฉย

เป็นแบบบางพิ้วแล้วปักทั้งตัวแล้วก็ให้เข้ารูป
เห็นเอวตัวเอสหักโพะเห็นสะโพกผายเพราะอันนี้มันตรงไปหมด
แล้วมาริยาเองเนี่ยเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีเอวมีเอวไม่ใช่สิ
เขาไม่ได้เป็นคนที่มีเอวคอดมีสะโพกผายอย่างนี้เขาตรงใช่ไหม
เราก็ต้องเอาเสื้อผ้าช่วยไม่ไม่ช่วยมันก็ไม่
ถ้าอย่างนี้ถือว่าช่วยไหม อันนี้คือช่วยแล้วถูกไหมคุณแม่ช่วยเรื่องเอว แกดูสิมันคลอดไหมล่ะ
มันไม่ได้มีความ ถามกลับไปอย่างนี้ก็แล้วกัน ถามกลับมาอย่างนั้น
และตอบกลับไปอย่างนี้ว่าสีก็ควรที่จะเป็นสีอ่อน
สีที่มันดูสดใส สีที่มันไม่กลืนไปกับฉากข้างหลังที่เป็นสีดำ

โอเค ได้เลย โอเค โอเค ได้เลยเปรี้ยว สวย โอเคเลยนะ อ่า
เมื่อกี้ดูด้านข้างนี่คือแบบเอวเขาแบบอย่างนี้
ไปนะแล้วก้นงอนออกมาคือต้องให้เห็นอย่างนั้น
อเมริกันชอบอเมริกันชอบผู้ชายอเมริกันชอบ
ใช่ชอบอย่างนี้ดังนั้นเวลาพอเราส่งไปเนี่ย
ก็กรุณาส่งประเภทแบบนี้ไปชุดเชิดอะไรก็ได้ให้เป็นไปตามเขา
เราก็แบบทราบซึ้งน้ำใจมากไปชมกันค่ะ
ก็ตอนนี้เราก็ประกวดกันเสร็จแล้วนะคะ
ก็ขอขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมาริยา
รู้สึก ดีใจมากที่ทุกคนเชื่อในมาเรียมาก
มันก็ แค่รู้สึก ก็มีความรู้สึกผิดหวังนิดนึงที่เราไม่ได้ทำได้ เท่าที่ทุกคนคาดหวัง
แต่ว่าเราทำได้เต็มที่แล้วก็หวังว่าทุกคนก็ยังมีความสุข
แล้วก็ตอนดูโชว์ก็มีความสุขแล้วก็สนุกด้วย
ก็ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่สนับสนุนแล้วก็แสดงกำลังใจ
ก็หวังว่า คราวนี้เราก็จะมีอะไรใหม่ ๆ ที่จะให้คนอื่นแบบจับตามอง
ดิฉันว่านะคนที่ร้องไห้หนักมากแล้วร้องไห้เลยนะ

ต้องโฮบนเวทีเลย โอ้โห โอ้โหมาดูเอาดิเอา close เข้าไปสิ โอ้โห close เข้าไปสิเบเน่ไม่ร้องเหรอเบเน่ไม่ได้เลยเนี่ยไม่ติดหนึ่งในสามอะและขนาดนั้นนะเออ คนชุดขาว ชุดขาวนี่นะอุ้ยสวยนะ เออเออ

นะขอพูดคำหนึ่งเลยนะคุณดูดีๆนะ สวย สวย ดูดีๆนะ เกินคำละ ฮะ สวยนะ
เหมือนบาร์บี้และคุณไปฟังเขาต่อย
หนังตั้งแต่ครั้งแรกเลย ไล่มาจนถึงแบบว่า อ๋อเขาแบบเก่ง
เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า
คำถามดีมากแอตติจูดดีมากคนนี้เก่งมากเลยทีเดียว
เรื่องตอบคำถามเป็นเรื่องสำคัญนะเพราะมันจะเฉือนกันตอนสุดท้าย
เสียดายอันหนึ่งเสียดายอันที่อันที่อันที่
พอประกาศสิบหกคนคนแรกคือมาริยา

คุณเป็นนางแบบก็แล้วจบปริญญาโทในด้านอะไรนั่นมาก็แล้ว
แล้วอยากเป็นอะไรแล้วต่อไปคุณจะทำอะไรต่อ

เรามีเรื่องสิทธิเสรีภาพใช่ไหมสิทธิสิทธิสตรีใช่ไหม
ฉันกลับไปที่บ้านของฉันเนี่ยฉันจะได้ลนรงค
เพื่อที่จะทำให้สิทธิของสตรีในคนไทยของฉันเนี่ย

อะไรก็แล้วแต่โยงเข้าไปถึงสิทธิสตรีให้ได้โอเค
เป็นกำลังใจให้อันนี้ก็ถือว่า แต่นี่ก็ดีที่สุดแล้วนะ นี่ดีที่สุดแล้ว
เราเป็นอย่างนี้มาสองปีติดกันแล้วนะ ใช่นี่ต้องห้าคน

Advisor อ๋อก็จริงก็จริงก็

นี่มาอันนี้เลยหน้าหนึ่งไทยรัฐวันนี้
คนเพชรบุรีเฮแล้วนะคะน้ำแห้ง
แต่ทางใต้ต้องบอกเลยว่าฝนตกหนักมากทีเดียว
อิทธิพลของมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ
แล้วก็ร่องมรสุมที่พาดผ่านภาคใต้ตอนล่าง
ส่งผลให้พื้นที่ภาคใต้นั้นหลายจังหวัดจริงค่ะ

ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราช

น้ำท่วมขังแล้วก็น้ำล้นตลิ่งในหลายพื้นที่
จังหวัดพัทธลุงค่ะเมื่อคืนที่ผ่านมาก็
มีผลน้ำป่าจากพื้นที่อำเภอกงหรา
ก็ไหลทะลักเข้าท่วมในพื้นที่อำเภอเมืองนะคะ

มีพี่ที่อยู่พัทธลุงก็ส่งข้อความมาบอกรถเมย์เหมือนกันว่า
น้ำท่วมพัทธลุงแล้วรถเมย์ฝนตกไม่หยุดติดต่อกัน สามสี่ วันนะคะ
สถานการณ์ที่ยาราเองก็มีฝนตกตลอดทั้งคืนที่ผ่านมา
แล้วก็ณตอนนี้ก็ยังคงมีฝนตกตลอด

คาดว่าฝนที่ตกหนักก็จะส่งผลให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันได้

จังหวัดสตูนหลังจากที่ฝนตกต่อเนื่องเป็นวันที่สาม
แล้วก็ส่งผลให้น้ำจากคลองดูสนมีปริมาณเพิ่มมากขึ้น
เอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมถนนหลายสายเลยทีเดียวนะคะ
จังหวัดเพชรบุรีสถานการณ์ตอนนี้เข้าสู่ภาวะปกติแล้ว
ไม่ว่าจะเป็นทางส่วนของถนนเพชรเกษมเองนะคะ
ขาเข้าขาออกก็น้ำแห้งเรียบร้อยแล้ว
ส่วนการสัญจรตอนนี้ภายในเขตเทศบาล
เมืองเพชรบุรีถนนหลักทุกสายในเขตเทศบาล
ตอนนี้น้ำแห้งเป็นปกติเรียบร้อยแล้ว
กรมอุตุก็บอกด้วยว่าตอนตอนนี้เนี่ย
ประเทศไทยตอนบนก็จะมีอากาศหนาวเย็น

ส่วนในภาคใต้เองฝนตกหนัก
แล้วก็ขึ้นลมแรงบริเวณภาคใต้
มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือกำลังแรง
พัดผ่านปกคลุมอ่าวไทยแล้วก็ภาคใต้
ก็ส่งผลให้วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบแปด นี้ภาคใต้ฝนตกหนักเป็นพิเศษนิดนึงค่ะ
ช่วงหน้าฉีดพิษงูเข้าร่าง

ไม่เป็นหวัดเลยสิบห้าปี
ตายหรือเปล่า ลองหน่อยไหม พิษงูไม่เป็นไรหรอ ไม่เอาค่ะไม่จำเป็น
ปักซอกคอซะหน่อย มีอยู่แล้ว ทะลึ่งแล้วล่ะเรา โอเคโอเค ช่วงหน้าค่ะ สนับสนุนโดย เอ ไอ เอส
Next G เครือข่ายเร็วระดับกิกะบิต Beauty Buffet ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยห้าสิบ สาขา เอาละค่ะคือฮาไอ้หนุ่มรถไถ
ตุ๊กตาหน้ารถตั้งชื่อเจ้ามีจะกินงานเข้าตรึม มันตุ๊กตาแบบไหนเนี่ย ไหนไปดูดิ ดูอะเดี๋ยวไปดูก่อนเดี๋ยวให้ดูก่อน อะมีไหม ตุ๊กตาแหลงแก
มาเดี๋ยวกล้องซูมก่อนเรากล้องซูมสุดปุ๊บหยุดปุ๊บ

แล้ว ตุ๊กตาแบบนี้ มิชลินเหรอ อ๋อตุ๊กตาไอ้เนี่ยยางรถยนต์ เป็นตุ๊กตามิชลินนะไอ้นี่

จังหวัดพิศนุโลกเนี่ยนะฮะได้พบรถไทยแลนด์นะครับ
เป็นรถอีแตนเนี่ยแหละนะครับเปิดเครื่องเสียงแล่นอยู่บนถนนบนรถประดับไปด้วยตุ๊กตายางมิชลินนะฮะจำนวน
มากเลยก็เลยมีการติดตามก็ไปสอบถามนะครับที่บริเวณทุ่งนา
บ้านดอนทองนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ทราบชื่อต่อมานะครับว่านายอานนท์นะฮะอายุสามสิบปีเนี่ย
เป็นคนกรุงเทพเป็นเจ้าของรถคันนี้
ตัวเองย้ายมาอยู่กับภรรยาแล้วก็มีบุตรด้วยกันสองคน
อยู่ที่อำเภอวัดโบดจังหวัดพิสุนุโลก

นี่แหละครับบอกว่าเดิมทีประกอบอาชีพขับรถทัวร์
รับส่งพนักงานโรงงานอยู่ที่นวรรณครตั้งแต่สมัย สองพันห้า
พอถึงปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ก็เลยตัดสินใจลามาอยู่กับภรรยา
มารับจ้างย่ำเทือกนารูปนาลากร่องนา
ซึ่งเป็นที่ของพ่อภรรยาทำอยู่ในราคาไร่ละสองร้อยบาท
ก็ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกลตัวเองก็จะไปทำ นะฮะ พอเก็บเงินได้ก็เลยไปซื้อรถอีแตนมานะครับ พร้อมกับรถไถนาเป็นของตัวเองที่ไหน อืมอืม อืม
รับจ้างตัวเองไปหมดเลยบางครั้งเดินทางไปรับจ้างตามต่างจังหวัด

ส่วนตัวแล้วมีใจรักแล้วก็ชอบสะสมตุ๊กตามิชลินเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับ
ก็เลยนำมาติดที่รถอีแตนแล้วก็รถไถนานะฮะ
ซึ่งใครพบเห็นก็มักจะโบกให้นะฮะบอกให้จอดรถขอถ่ายรูปหน่อยละกัน
ก็เลยเชื่อว่าเป็นเพราะเจ้าตุ๊กตามิชลินเนี่ยแหละนะฮะเป็นที่ให้โชคเขานะครับ
แล้วก็มีรายได้มาเลี้ยงดูครอบครัวนะครับ
เขาบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเขาบอกหาซื้อตุ๊กตาเนี่ยค่อนข้างยากแล้วนะฮะ
เขาบอกว่าเขาจะตั้งชื่อทุกตัวเลยตุ๊กตาของเขา
สีพิ้งสีชมพูคาวบอยรักบี้น้องวิน
มิชลินบางรจันทร์ตุ๊กตามีทั้งหมดสามสิบตัว
นะฮะเขาบอกราคาที่จะรวมมาแล้วประมาณสามหมื่นแล้ว

อ๋อเหรอ ตัวไหนไม่รู้จะมีจะกินน่ารักจังเลยอะ แต่ของเขาน่ารักดีนะเขาก็เข้าใจแต่งรถเขาไงให้มันเป็นเอกลักษณ์อะ สีชมพูเห็นไหมล่ะนั่นน่ะ
ใครเห็นก็คงจำของเขาได้ล่ะอืมนะ อีกหนึ่งเรื่องเขาบอกว่าหนุ่มฉีดพิษงูเข้าเส้นมานานร่วมสามสิบปีค่ะร่างกายเขาเรียกว่าแกร่งมาก
ไม่เคยเป็นหวัดสิบห้าปีเขาบอก ไม่ตายสิเขา บอ กว่า โอ้ดูสิหน้าตาเขาก็ไอ้นี่ด้วยเห็นไหม ไม่คุณแม่อาจจะเป็นภาพไหม ตายเลยมั้ง เนี่ยดูดิทำไมมือมันซีดๆอย่างเงี้ย
จากกรุงลอนดอนผู้ที่ได้ทำการฉีดพิษงูเข้าสู่ร่างกายของตัวเอง มาเป็นเวลานานถึง สามสิบ ปีค่ะ โดยลุดวินได้ฉีดพิษงูหลายชนิดเข้ากระแสเลือด
อีกทั้งยังเผยว่าตลอด สิบห้า ปีที่ผ่านมานั้นเขาไม่เคยเป็นหวัดเลยนะคะ อย่างไรก็ตามการฉีดพิษงูเช่นนี้เนี่ยเป็นอันตรายมากๆคุณผู้ชม
เขาบอกว่ามันเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างมากและไม่ขอแนะนำให้ผู้คนทำตามอย่างเด็ดขาด
การฉีดพิษงูเข้าร่างกายนั้นเจ็บแสนสาหัสลุดวินก็บอกว่าแบบนั้นนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งปวงและพฤติกรรมของลุดวินนั้นอาจจะนำมาซึ่งประโยชน์อันมหาศาลทีเดียวค่ะที่จะสามารถช่วยชีวิตผู้คนจำนวนมากได้ เออ
โดยขณะนี้เนี่ยทางทีมวิจัยของมหาวิทยาลัยโคเปนเฮเกนประเทศเดนมาร์กกำลังทดสอบเซรุ่มต้านพิษงูอยู่
จากการตอบสนองของภูมิคุ้มกันของร่างกายลุดวินเนี่ยแหละค่ะ โดยศึกษาสารแอนติบอดีในในเลือดของเขา เพื่อที่จะพัฒนาออกมาเป็นเซรุ่มในในเซรุ่มพิษงู
อันนี้จะมาจากคนเป็นครั้งแรกถ้าเกิดว่าทำได้สำเร็จเพราะปกติเป็นจากม้าเนี่ยราคาจะแพง
ทำให้การรักษาพยาบาลนั้นก็มีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นแต่ถ้ามาจากคนได้เนี่ยนะคะโอ้โห
สามารถช่วยชีวิตคนทั่วโลกได้อีกมากมายเลยทีเดียวที่ถูกงูกัดอะ เขาก็เหมือนเป็นตัวแทนของคนที่แบบว่า
ช่วยเหลือคนอื่นได้อะนะ อืมอะว่าแต่ดูโทรศัพท์ ดูรูปใครอะ หาน้องมามาริยาอยู่เนี่ย เออ นี่ไง ไหนไหนดูสิโอ้อูรูปนั้นสวยรูปนั้นสวย
น้องเห็นตั้งแต่เช้า มันกำลังดูผมไปถ่ายรูปกับเขามา อ๋อ พี่หนุ่มเคยไปสัมภาษณ์มาเหรอคะ?
ตอนนี้ได้เวลาเช็คผมกันซะหน่อย
ผมขาวนี่เยอะมากตอนนี้กวนใจมากนะฮะ
เขาเผยเคล็ดลับมาฝากแฟนข่าวใส่ไข่ด้วยนะฮะ
ช่วยสำหรับคุณผู้ชายนะเป็นตัวช่วยอย่างดีเลย
ปิดผมขาวเนี่ยฉับไวหล่อทันใจเหลือเกินในห้านาที
ให้สีผมติดทนนานนะฮะไม่จางออกหลังสระ
เอาจะบอกว่าทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สามสีด้วยกันนะคุณผู้ชมค่ะ
มีสีน้ำตาลเข้มสีน้ำตาลธรรมชาติแล้วก็สีดำนะคะ
ใครที่อยากจะหล่อสีไหนเลือกได้เลย

ก็จะมีครีมอย่างนี้สองหลอดอยู่ข้างในนะคะ
แล้วก็บีบลงไปที่แปลงเออ
จากที่แปลงเสร็จปุ๊บแล้วคุณก็หวีได้เลย
ก็หวีลงไปทั่วศีรษะแล้วก็ทิ้งไว้เพียงแค่ห้านาที
แค่นั้นเองก็สระออกง่ายมาก

ต้องบอกว่าดีต่อใจแล้วก็ยังดีต่อลมหายใจ
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ไม่มีแอมโมเนีย ทำไมคะ

คุ้มค่าเพราะว่าแบ่งใช้ได้มากกว่าหนึ่งครั้งจ้

คุณผู้ชมก็บีบออกมาบีบใส่หลอด

หาซื้อก็ได้ง่ายมากที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วประเทศเลยคุณผู้ชม

เสริมความมั่นใจให้กับคุณผู้ชาย
ง่ายทันใจเพียงแค่ ห้า นาที

เรื่องนี้หลายคนก็พูดถึงกันมาหลายวัน
เรื่องของคุณสงกรานนะคะก็ออกมาโพสต์แล้วนะคะ
หลังจากที่คุณแอฟออกมาพูดโพสต์ว่าอะไรช่วงหน้าสักครู่เดียวค่ะ สนับสนุนโดยปลาหมึกแท้เต่าทอง อร่อยทั้งชนิดเส้นบดเต็มตัว
เอาล่ะมากันต่อนะคะ
ประจวบคิริขันแล้วก็ไปแวะกองบินห้า
ศักระเจ้าพ่อเขาล้อหมวกสารหลักเมือง
ทหารอากาศก็เรียกว่าต้อนรับกันยิ่งใหญ่เลยคุณผู้ชม
ใช้เครื่องบินโชว์พร้อมกับมีทงผืนใหญ่บนท้องฟ้านะคะ
กับระยะทางวิ่งผ่าน หนึ่งพัน กิโลเมตรเรียบร้อยแล้ว
บริจาคตอนนี้ก็แตะสามร้อยสี่สิบล้านแล้วนะคะ
ปัจจุบันก็สามร้อยสี่สิบสามล้านแล้ว
คุณตูนบอดี้แลมก็ออกวิ่งวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ
ในโครงการ เก้า คนละเก้า เพื่อ สิบเอ็ด โรงพยาบาลทั่วประเทศ
ก็ระดมทุนเพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์
โดยวันนี้ก็มีศิลปินมาร่วมก้าวไปด้วย
ก็คือคุณหนุ่มสุรวุฒิไหมกันแล้วก็คุณติ๊กชีโร่ก็ไปด้วย
คุณติ๊กชีโร่ก็บอกว่าวันนี้จะไปร่วมวิ่งกับคุณตูนหนึ่งเซต

สำหรับกิจกรรมเก้าเป็นกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่

เราจะเป็นก้าวสำคัญของคนไทยทั้งประเทศ
ได้ร่วมกันทำสิ่งดีเพื่อสังคม
คุณตีชิโร่ก็ได้บอกเอาไว้นะคะ
ก็มีพิธีรับมอบเงินสนับสนุนบริจาคจากกองบินห้าจำนวน เก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท
ก็เป็นของสมาคมกีฬาจังหวัด
ก็อย่างที่บอกไปมีการจัดเตรียมอะไรเต็มที่เลย
คุณตูนเองก็วิ่งผ่านไปก็จะเจอเด็ก
นี่ในกองบินเมื่อกี้ภาพในกองบิน
ทหารก็ออกมายืนต้อนรับแล้วก็ปรบมือตลอดเส้นทางการวิ่งด้วย

แฮปปี้เลยอะหอมจังเลยอะ

เรื่องนี้คุณหนุ่มต้องยุ่งแล้ววันนี้คุณหนุ่มต้องเล่า

คุณหนุ่มเล่าค่ะปกติคุณหนุ่มจะไม่ยุ่งไง

สงกรานคุณสงกรานเขาออกมาเคลื่อนไหวหลังจากที่ทางคุณแอฟเนี่ยเขาได้มีการออกมาพูดผ่านสื่อนะ

เขาก็บอกว่าตอนนี้เนี่ยคือเขาลงภาษาอังกฤษนะเขาลงไอจีเขาบอกว่าเป็นภาพเขากำลังต่อยมวยอยู่
เขาบอกว่าข้อความเนี่ยมีความหมายประมาณว่าหากระคังเนี่ยยังไม่ตีหมดยกก็จะ สู้ ต่อ ไป ก็ยังโชค อยู่Suck it up.
เพื่อสิ่งที่ตัวเองรักนะฮะ
พอสงการเนี่ยได้มีการลงคลิปเนี่ยนะหรือว่าไอจีนี้ไปเนี่ยปรากฏว่า
ก็มีชาวเน็ตเนี่ยบางคนเนี่ยนะฮะที่อยากเห็นคุณแอฟคุณสงกรานเนี่ยกลับมาเป็นครอบครัวเหมือนเดิมนะฮะ

แล้วก็เชียร์นะครับบอกว่าให้สู้
สำเร็จ ว่าอย่างนั้น เนาะ อืมอืม จริง สู้ๆด้วยค่ะเป็นกำลังใจ แม่ลูกสองลูกแฝดด้วย เออ
แม่ชมไง แม่ชมแม่ชมแม่ชมเป็นยังไงบ้างคะ
กลับมาเสียสวยงามมากเลยทีเดียว
ดีกรีนี่แบบว่าขอบอกเลยดูรูปนาง

เข้าต้องเข้าที่แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเจอนางเดี๋ยวดูซิพุงเพิงยุบไปหมดหรือยัง
แม่ชมพ่อน็อตยังอัปเดตนะฮะความหล่อของสองแฝดนะฮะทันเดอร์กับสตอม
ตอนนี้ก็เกือบจะสามเกือบจะสามเดือนนะน่ารักหล่อ
คนหนึ่งเหมือนพ่อนะ คนหนึ่งก็เหมือนแม่

ถูกต้องก็คุณกระแตสุภักษรก็ประกาศข่าวดีแล้ว
ตั้งท้องรอบสองแล้วนะคะคนที่สองแล้วถูกต้องเลย
ก็เรียกว่ามีลูกสาวคนแรกกำลังอยู่ในวัยน่ารักนะคะ
ตอนนี้น้องเจ้าขาลูกสาวของคุณแม่สุดเซ็กซี่คุณกระแตสุภักษรนะคะ
กับสามีคุณหลุยอาทิตย์ตอนนี้ก็อายุได้ขวบกว่า
แล้วก็คุณกระแตเองก็กำลังมีข่าวดี
น้องเจ้าขากำลังจะได้เป็นพี่สาวแล้วนะคะ
เมื่อคุณกระแตก็ออกมาโพสต์รูปที่น้องเจ้าขากำลังชี้ภาพอันตราซาวน์
คุณแม่กะแตก็กำลังจะเป็นคุณแม่ลูกสองนะคะ
เจ้าขามีน้องแล้วนะคะชี้เบบีใหญ่เลย
แพ้ท้องหนักไปเขาบอกช่วงนี้กำลังแพ้ท้องหนักเลยนะคะ
พอแล้วนะคะคุณแล้วก็แท็กไปที่สามีตัวเองด้วยพอแล้ว
สองคนพอแล้วเออแสดงความยินดีกับคุณกระแตด้วยค่ะ
โอเคนะครับนี่นะก็น่ารักนะ
ก็เป็นกำลังใจให้คุณมาริยาด้วยนะ ใช่

โอเคนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะฮะเวลาหมดแล้วนะครับ